ขับพอเช่แล้วมันฟินฟินฟิน เออดิฉันไม่ได้ฟินคนเดียว
เจ้าของรถตัวจริงคือน้องเบสคำสิง ถอยมาเลยถอยพอสหรือว่าพอเช่
อะไรเนี่ยคุณผู้ชมค่ะรถสีก็สวยป้ายทะเบียนแดงแจงแวงมาเลยจ้า คุณผู้ชม รถก็สวยคนก็สวย
สวยแล้วก็เก่งสมใจจริงๆคุณผู้ชมค่ะน้องเบสเนี่ยโพสต์คลิปภาพสุดประทับใจนี้แล้วก็แคปชั่นบอกว่าขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟิน ในที่สุดก็ได้รถคันใหม่แล้วขอบคุณทุกคนนะคะเบสทำได้แล้วขอบคุณทุกคนจริงๆบันเทิงไทยรัฐก็ขอแสดงความดีใจกับน้องเบสด้วยนะคุณผู้ชม ดูดีเออ ค่ะ ๆแล้วกันสีหน้าสีตาน้องเบสคุณดีใจมาก
น้องเบสลูกถ้าหนูถอยเร็วกว่านี้นะพวกพี่รวยแล้วเนี่ย
สามมาเต็มขนาดนี้
ใดถ้าเป็นดิฉันจะตามต่อสองเจ็ดเจ็ดสองนะคะ

คุณผู้ชมไปต่อกับพระเอกหมอลำสุดฮอตนะคะน้องว้าน้องมาร์ควงศิลป์ค่ะนะคะ
จากคณะหมอลำศิลปินภูไทยค่ะ ล่าสุดนะคะ ถือเลิกงามยามดี ค่ะ
ถอยรถตู้คันใหม่ ป้ายแดงแจ้งแว่งอีกแล้วค่ะ
รถตู้คันนี้นะคะเกิดจากการเก็บเงินจากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนี่แหละค่ะ
โดยทางน้องมาร์คเนี่ยก็โพสต์ข้อความเอาไว้แบบนี้นะคะ
รถคันแรกที่เป็นชื่อของตัวเอง เก็บหอมรอมริบกว่าสิบกว่าสิได้
ขับขี่ปลอดภัยหมานหางาน พามาพามีเด้อลูกเด้อนะคะ
เดี๋ยวพาไปแต่งหล่อก่อนหนึ่งเดือนเจอกันด้วยจ้า
น้องมาร์คหล่อมากเนาะที่เขาเคยมารายการเราไงโอ้นะคะ
เอาล่ะค่ะป้ายทะเบียนอย่างนอไปเบิงโลจ้าป้ายทะเบียนก็คือ
นี่ไง กไก่ศูนย์ห้าเก้าสี่เก้า
ฬสินธุ์จ้า ห้าเก้าสี่สวยอยู่เด้อค่ะ แดงแจงแวงเลยนะ
งานนี้แฟนเข้ามาแสงความยินดีนะคะแล้วก็หลายคนก็จดบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะเห็งปังน้องเบสน้องมาร์คเขาถอยรถ
คนนี้บอกเลยว่าถอยลง ฟังไม่ผิดค่ะพี่อรชรของเรานี่แหละค่ะ เดี๋ยวนะ
บอกเลยว่าขอทำบุญเสริมดวงด้วยการลงไปนอนในโรงศพ
แล้วก็ไปไหว้ขอพรหลวงพ่อโตอายุกว่าสองร้อยปี
ไม่ต้องกลัวนะการไปนอนโรงศพเหมือนทำให้เราด้วยแบบ

ใจสะดอกเคาะที่ฉันเคยไปนอนมาแล้วตื่นมาก็ไม่เป็นอะไร

ก่อนจะปิดท้ายด้วยการมีเรื่องราวตัวเลขติดไม้ติดมือมาฝากกันด้วยคุณผู้ชม
กับเลขเซียมซีที่เจ้าตัวหยิบมาได้
พี่อรชรนี่นะหยิบเซียมซีได้เลขหนึ่ง
แต่เวลาแกไปแกไม่เคยไปคนเดียวเพื่อนไปด้วยนี่
เพื่อนอีกสองคนหยิบได้เลขสามอีกคนนึงได้สองหก

หนึ่งสามสองหก
เลขหกกับเลขสองอะตั้งแต่อ่านข่าวแรกมาจนถึงข่าวนี้นะ
ยาวมาเลยสองหกมาตลอด

เอาล่ะรอดูกันต่อไปนะคุณผู้ชมนะ